จันทบุรีกันหน่อยค่ะช้างป่าแก่งหางแมวเขาบอกดุมาก
ล่าสุดกระทืบคนเก็บดอกไม้ที่จะนำไปทำไม้กวาดจนเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ

ไกล ยายเร็วๆหน่อย ยายอยู่ข้างหลัง
นี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่นะคะช่วยกันนำศพของนายนรวิทย์ชัยคำ
วัยห้าสิบสี่ปีออกมาจากป่าที่อ่างเก็บน้ำหางแมวค่ะ
เขาถูกช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งจังหวะที่กู้ภัยช่วยกันนำศพเดินมาที่สรรเขื่อน
ได้ยินเสียงบอกเร็วมันมาแล้วนะ

ชาวบ้านก็เลยตะโกนบอกเจ้าหน้าที่นะคะ
ตำรวจสภแก่งหางแมวเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ห่างจากสรรอ่างเก็บน้ำประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
สภาพเนี่ยเป็นป่าวัชพืชสูงท่วมหัวนะคะ
โดยรอบมีก่อย่าล้มราบเป็นทางยาว
มีรองเท้าเสื้อผ้าอุปกรณ์เดินป่า
แล้วก็กองเลือดกระจายยาวเลยค่ะ
ส่วนจุดที่พบศพนายนรวิทย์อยู่ลึกเข้าไปประมาณสิบห้าเมตร

นายนรวิทย์เนี่ยเขาเป็นคนทำอาชีพรับจ้าง
ตอนเช้าเนี่ยตัวเขากับเพื่อนบ้านสี่คน
รวมถึงนายนรวิทย์ด้วยก็มาจากชนบุรีมาตัดดอกแข็ม
ก็คือดอกย่าที่เอาไว้ใช้ทำไม้กวาดนะคะ
จะเอาไปส่งขายให้กับกลุ่มแม่บ้านในหมู่บ้านครับ
พอมาถึงปุ๊บก็ร่วมวงกินข้าวเสร็จ
ก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างไปตัดดอกแข็มกัน
สักพักหนึ่งโอ้โหเสียงแปรนลั่นมาเลยค่ะ

แล้วพอสิ้นเสียงช้าง
ก็กลายเป็นเสียงนายนรวิทย์ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
เพื่อนสามคนวิ่งหนีก่อนเลยจริงจริงอะค่ะครับ
พอไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้วก็พยายามโทรหานายนรวิทย์
แต่ไม่มีคนรับสายทุกคนก็กลัวกันหมด
นั่นนั่นคือช้างนะคะที่เราวงไว้ให้ตัวขาวเนี่ย
คือป่าย่าป่าวัชพืชมันสูงมาก

เขารีบโทรไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
และคนงานเกาะสร้างกรมชลประธานที่อยู่ใกล้เลยค่ะ
ที่เรามาถึงป่าดอกย่าเราก็
กินข้าวทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันลงไปตัดดอกย่า
ในในป่าที่ตรงนั้นเราก็ไม่คิดว่า
แต่เห็นรอยว่าเขามีช้าง
แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเขาจะยังอยู่
พอมาถึงก็แปดโมงกว่าแล้วครับ
แล้วก็ลงตัดดอกย่าประมาณสักชั่วโมงกว่า
เจ้าหน้าที่อำเภอแก่งหางแมวออกมาขอเตือน
ประชาชนที่อยู่พื้นที่ใกล้อ่างเก็บน้ำหางแมวช่วงนี้
ช้างป่าเข้ามาหากินบ่อยแล้วก็เป็นฤดูผสมพันธุ์ด้วย
ช้างจะค่อนข้างดุร้ายและหวาดระแวงมากกว่าปกติ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็
ประสานให้ญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ
ก็ยังไงก็ระวังระวังหน่อยนะช้างมันช่วงนี้เป็นฤดูมันด้วย
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีแล้ว มันดุกว่าปกตินะครับ